คู่นี้ก็เป็นคู่รักในสายตลกที่หลายคนชื่นชอบ
แล้วก็ภรรยาคุณหญิงนั่นเอง ใช่
ก่อนหน้านี้พี่แจ๊กรีนก็เคยไปทำสกรูป

ล่าสุดคุณผู้ชมเนี่ยเขามาในชุดแบบบ่าวสาวเลยนะคะ
ครั้งก่อนที่เขาจะตายเขาใช้คำนี้
อันนี้ต้องบอกคำนี้ก่อนไม่ใช่ว่าดราม่าว่าเราพูดเองนะคุณผู้ชม
เขาพูดเองใช่เพราะเขาเปิดใจเอง
แล้วเมื่อวานนี้นะคะก็นักข่าวก็ได้ไปเก็บภาพกันมานะคะ
ก็อย่างที่ทราบกันค่ะว่าพี่แจ๊คเชิญยิ้มเนี่ยเขาป่วยเป็นวรรณโรคปอดค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ใช้เวลาในการรักษาตัวนานกว่า สอง ปีค่ะ
อาการดีขึ้นค่ะซึ่งในตอนนั้นนะคะก็หายดีไม่เท่าไหร่ค่ะ
ภรรยาก็มาป่วยอีกค่ะป่วยเป็นไตวายเรื้อรัง
เรียกว่าทั้งคู่ก็ผลัดกันให้กำลังใจกันนี่แหละค่ะ
แล้วก็จับมือต่อสู้กับโรคร้ายค่ะ
ล่าสุดนะคะตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทั้งคู่ได้ออกมาอัปเดตถึงเรื่องอาการป่วยอีกครั้งค่ะ

ตัวเองก็กลับไปตรวจเพราะว่าปอดมีการติดเชื้ออีกครั้งแล้วค่ะ
ทำให้ต้องกลับมากินยารักษาตามขั้นตอนต่อไปแต่ก็สู้นะคะ
ส่วนทางด้านคุณหญิงเองนะคะก็บอกว่าตอนนี้สุขภาพของตัวเองก็ต้องระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าอาการป่วยที่ผ่านมามันก็มีเรื่องกระดูกเปราะบาง
แล้วการเดินทางไปไหนมาไหนมันต้องระวังมากนะคะมันง่ายต่อการหักนี่แหละค่ะ
แต่ในส่วนของกำลังใจไม่ต้องพูดถึงคู่นี้เขารักกันเหนียวแน่นมาก
เอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
จากที่มันเคยเป็นฝ้า ขาว เยอะใช่ไหมตอนนี้ปอดลุงแจ็คก็แบบเริ่มมีความสีดำอะไรอย่างเงี้ยเออ ดีขึ้นดี ขึ้น
คุณหมอก็บอกว่าปอดดีขึ้นแล้วก็ไม่มีเชื้อแล้วนะ

ของหญิงแบบว่าปัญหาหลักของหญิงเนี่ยคือปัญหาเรื่องกระดูก
คือเหมือนแบบกระดูกมันค่อนข้างแบบปอกง่าย

มันก็เลยต้องระวังนิดนึงเกี่ยวกับกระดูกอะไรอย่างเงี้ย

หรือแบบว่าอย่าไปล้มอะไรอย่างนี้
ว่าถ้าล้มแล้วน่าจะเรื่องใหญ่
เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าเขาสู้ทุกทาง

จริงคือหน้าตาเขาดูสดใสดูมีความสุขนะ

เป็นกำลังใจให้จริงสำหรับทั้งพี่แจ๊คแล้วก็พี่หญิง
ให้สุขภาพดีขึ้นดีขึ้นดีวันดีคืนนะคะ